คุณผู้ชมคะเรามีผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่ค่ะ
ซึ่งการชาปนกิจศพทั้งยี่สิบศพที่วัดราชสามัคคี

โดยมีพระคุณเจ้าเป็นตัวแทนคณะสงฆ์จุดไฟพระราชทาน
เชิงตะกอนเพื่อประชุมเพลิงนะคะ
ติดตามจากคุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดราชสามัคคีค่ะ
ตอนนี้นะครับร่างไร้วิญญาณของทั้ง ยี่สิบ ชีวิตนะครับ
คุณครูพร้อมลูกแล้วก็เด็กทั้งสิบแปดคน
กำลังชาวภารกิจอยู่บนเชิงตะกอนที่วัดราชสามัคคีนะครับ
ซึ่งก็มีการทำพิธีตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งตอนนี้ไฟก็ได้เผาร่างอันไร้วิญญาณนะครับ

ซึ่งควันเองก็กำลังพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่านี่ก็คงเป็นนิมิตหมาย
ที่พวกเขานะครับจะได้ ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์นะครับ
สำหรับเชิงตะกอนแรกนะครับก็คือของคุณครูพร้อมกับลูกนะครับ

ส่วนเชิงตะกอนที่เรียงรายต่อมาก็เป็นของน้องๆนะครับ

ที่ชาวบ้านบอกว่าการเผาแบบนี้ก็จะทำให้คุณครูได้นำทางเด็กๆนะครับ
จูงมือเด็กๆขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับ
ซึ่งตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับพระสงฆ์เองก็ได้มีการสวดมาติกาบังสกุลนะครับ
หลังจากนั้นนะครับก็ ญาติญาตินะครับ
ก็จะนำข้าวของเครื่องใช้ของเด็กนะครับ
มาวางไว้ที่เชิงตะกอนเพื่อที่จะเผารวมไปด้วยนะครับ
จากนั้นครับพระคุณเจ้าก็ได้ ใช้ไฟพระราชทานนะครับ
จุดเพื่อประชุมเพลิงนะครับที่ เชิงตะกอนของคุณครูพร้อมกับลูกนะครับ
พร้อมกับลูกนะครับเป็น ศพแรกนะครับ
แล้วก็ทยอยเผาร่างแต่ละร่างของเด็กๆนะครับ
จนครบ ยี่สิบ ร่างนะครับ
ซึ่งไฟก็ได้ลุกไหม้นะครับร่างของทุกคนนะครับ
หลายคนนะครับก็ต่างมาเฝ้ามองนะครับ
เพื่อที่จะส่งน้องเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะหลายคนมองว่าถึงแม้ครั้งนี้จะเป็นเหตุการณ์เศร้าสลด
ก็อยากจะมาร่วมส่งดวงวิญญาณเพราะก็ถือว่า

เพราะว่าน้องเองเปรียบเหมือนผ้าขาวบริสุทธิ์นะครับ
ที่ยังไม่ได้เกาะกรรมทำเวรอะไรเลยนะครับ

ฉะนั้นเมื่อเรามาร่วมบุญนะครับก็จะเป็นบุญอันบริสุทธิ์
ซึ่งก็จะอุทิศให้กับคุณครูและเด็กผู้สูญเสียนะครับ
ให้ไปสู่พบภูมิที่ดีนะครับ
ซึ่งญาติญาติเองนะครับก็ยังคง อยู่นะครับ
เพื่อที่จะร่วมนะครับ ในการชาปนกิจศพนะครับที่นี่นะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็จะคอยดูไฟนะครับให้เกิดการลุกไหม้นะครับ
เผาร่างจนเหลือแต่เท่ากระดูกนะครับ
ซึ่งพิธีนี้ก็เป็นพิธีแบบโบราณนะครับในสมัยที่ยังไม่มีเมนเผาศพนะครับ
แล้วก็ศพจำนวนมากขนาดนี้ก็จำเป็นจะต้องมีเชิงตะกอนชั่วคราวนะครับ
ในการเผาศพซึ่งก็ใช้เชื้อเพลิงจำนวนมากนะครับ
ใช้อุปกรณ์จำนวนมากแต่ทั้งหมดนั้นนะครับ
ก็เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือนะครับจากจิตอาสาหลายคนนะครับ
ก็นำทั้งอิฐหินปูนทรายนะครับรวมถึงถ่านรวมถึงเชื้อเพลิงนะครับ
มาร่วมนะครับในการชาปนกิจน้องๆนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับการชาปนกิจศพนะครับ
ในงานพระราชทานเพลิงของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์
เมื่อวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งที่วัดราชสามัคคีนะครับก็อย่างที่บอกไป
มีทั้งหมดยี่สิบศพนะครับรวมกับศพของลูกคุณครูที่อยู่ในท้องนะครับ
ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีพิธีการเก็บเท่ากระดูกนะครับ

จากนั้นก็จะมีการทำบุญนะครับถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์นะครับ
แล้วก็จะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องๆครับ
นี่ก็คือบรรยากาศนะครับที่วัดราชสามัคคีครับ
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
ขอบคุณคุณปิยชาติและทีมข่าวด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมครับที่วัดเทพมงคลพิชัยนะครับ
ของเรารายงานสดมาจากวัดเทพมงคลพิชัยครับ ค่ะบรรยากาศที่
วัดเทพมงคลพิชัยนะคะหลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิง
ศพในพระบรมราชานุเคราะห์นะคะยังคงมีญาติญาติค่ะของศพ
ศพเนี่ยยังอยู่ที่จุดเผาศพตรงนี้เพื่อที่จะรอดู
ญาติบุคคลอันเป็นที่รักของตนเองตรงนี้นะคะซึ่งนอก
เหนือจากญาติของครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วนะคะยังคงมี
เจ้าหน้าที่รวมถึงฝ่ายการปกครองนะคะที่ดูแลการความ
เรียบร้อยแล้วก็ความปลอดภัยที่จุดนี้ด้วยค่ะ ซึ่งขณะ
นี้ก็ผ่านไปกว่าสามชั่วโมงแล้วนะคะหลังจากที่เริ่มพิธีพระราชทานเพลิงศพ
บรรยากาศที่ลานเชิงตะกอนเผาศพตอนนี้นอกเหนือจากญาติของผู้เสียชีวิตแล้ว
ยังมีชาวบ้านบางส่วนค่ะที่อยู่รอให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิต
รวมถึงจากที่ที่ฉันได้พูดคุยกับชาวบ้านหลายคนที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะคะ
เขาก็บอกเขาว่าไม่เคยเห็นพิธีพระราชทานเพลิงศพและการเผาศพพร้อมกันทีเดียวหลายศพขนาดนี้มาก่อน
โดยขณะที่ทำพิธีเผาศพนะคะญาติญาติต่างพากันร้องไห้เสียใจ
กับการจากไปของบุคคลอันเป็นที่รักค่ะอย่างเช่นคุณพ่อของเด็กชายที่เสียชีวิต
ที่ยืนร้องไห้กำหมัดแน่นยังโกรธแค้นผู้ก่อเหตุที่กระทำกับลูกชาย
อย่างโหดเหี้ยมค่ะโดยมีญาติญาตินะคะยืนปลอบใจให้กำลังใจอยู่ข้างๆ
ขณะเดียวกันชาวบ้านที่มาร่วมพิธีนะคะต่างพากันร้องไห้
พร้อมกับบอกเขาว่าอยากให้เด็กและบุคลากรของอบตอุทัยสวรรค์ที่เสียชีวิต
ได้ขึ้นสวรรค์ไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไปพร้อมกับให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิต
ให้เดินหน้าต่อด้วยค่ะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูพิธีพระราชทาน
เพลิงศพในพระบรมราชานุเคราะห์ที่วัดเทพมงคลพิชัย ได้เริ่มขึ้นเมื่อ
เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาโดยมีนายสุพัฒนพงษ์ พันมี
ชาวรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
เป็นประธานในพิธีโดยทันทีที่เพลิงพระราชทานมาถึงนะคะ
เจ้าหน้าที่และญาติของผู้เสียชีวิตทั้งหกรายได้ยืนตั้งแถวรอรับเพลิงพระราชทาน
ดอกไม้พระราชทานและผ้าไตพระราชทานเข้าสู่วัด
เพื่อประกอบพิธีค่ะ จากนั้นพระสงฆ์สมณศักดิ์ได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์
และแขกผู้มีเกียรติร่วมที่มาร่วมงานนะคะตามตามลำดับ
ก่อนที่จะเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพ สำหรับการเผาศพที่เชิงตะกอนนั้นนะคะ
เป็นวิธีการทำให้สามารถเผาศพพร้อมกันได้ทีเดียวหลายศพ
ซึ่งที่วัดนี้เองนะคะได้จัดเตรียมเชิงตะกอนตกแต่ง
ด้วยผ้าสีขาวดำและดอกไม้เพื่อความสวยงามรวมถึงได้ปิดแสลนกั้น
เพื่อไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะเข้าใกล้พื้นที่เผาศพ
เนื่องจากการเผาศพนั้นใช้ถ่านแล้วก็น้ำมันก๊าซ
เกรงว่าจะมีอันตรายค่ะ ดิฉันได้สอบถามนายลำไพชาติมนตรี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลด่านช้างอำเภอนากลางจังหวัดน้องบัวลำพู
ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลการเผาศพเชิงตะกอนก็บอกค่ะว่าการเผาลักษณะแบบนี้ต้องใช้เวลาหนึ่งคืนด้วยกัน
เพื่อที่จะเผาไหม้ทั้งหมดรวมถึงรอให้เตาเย็นด้วย
จึงจะนิมนต์พระสงฆ์และให้ญาติมาเก็บอัฐิได้ในช่วงเช้าค่ะ
เราไม่รีบร้อนเราก็ต้องรอให้ไฟมันดับเอง อืมเราไม่ไม่รีบร้อนเรา
เพราะว่าพรุ่งนี้อย่างน้อยน้อย อ่าได้ผมได้สอบถามอ่า
ทางพระคุณเจ้าที่จะภายในวัดนี่แหละ ท่านบอกว่าตอนบ่ายค่อยมาเก็บ อัฐิเขา
ถ้าถึงตอนบ่ายวันพรุ่งนี้มันไฟมันก็จะหมดแล้ว
โดยที่วัดเทพมงคลพิชัยนะคะมีศพตั้งบำเพ็ญกุศลจำนวนหกศพด้วยกัน
แล้วก็เผาที่วัดนี้จำนวนสามศพส่วนอีกสามศพนั้นครอบครัวได้นำกลับไป
ประกอบพิธีตามศาสนานะคะตามความเชื่อของชาวอีสาน
ก่อนที่จะชาปนกิจเป็นอันดับต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ
จากที่ดิฉันได้พูดคุยกับจิตอาสาแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่จุดนี้
เขาก็บอกเขาว่าที่เขาต้องเดินทางมาร่วมงาน
เป็นจิตอาสาในงานครั้งนี้ก็เพราะเขาอยากแบ่งเบาภาระ
แล้วก็คลายความทุกข์ของครอบครัวของผู้เสียชีวิตอีกส่วนหนึ่งก็อยากเป็นกำลังใจ
ให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยเช่นกันค่ะและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุด
ที่วัดเทพมงคลพิชัยค่ะ คุณสุชาดาครับ ค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่วัดศรีอุทัยค่ะ
พิธีชาปนกิจด้วยเตาไฟฟ้าคาดว่าจะใช้เวลากว่า หก ชั่วโมงนะคะ
ชาวบ้านก็บอกว่าอยากจะอยู่ให้กำลังใจญาติของผู้เสียชีวิตจะได้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว
ติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดีได้เลยค่ะ
พิธีชาปนกิจที่วัดศรีอุทัยทางเจ้าอาวาสบอกกับทีมข่าวว่าน่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงหรือเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนะคะ
ถึงจะแล้วเสร็จขณะที่จากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวก็พบว่าชาวบ้านเนี่ยยังคงปักหลัก
รอสังเกตการการพิธีชาปนกิจอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็บอกว่าจะอยู่เป็นเพื่อนญาติของผู้เสียชีวิตเพราะว่าไม่อยากให้ใครรู้สึกโดดเดี่ยว
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดที่วัดศรีอุทัยในขณะนี้นะคะช่างภาพของเราจะแพลนให้ไปเห็นบรรยากาศล่าสุดนะคะของวัดศรีอุทัย
ซึ่งต้องบอกว่าพิธีการเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาแต่ว่าชาวบ้านแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็ยังคงปักหลักเฝ้าอยู่ที่นี่นะคะ
เพราะว่าบรรยากาศที่วัดศรีอุทัยในขณะนี้นะคะ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาที
แม้ว่าพิธีพระราชทานเพลิงศพดำเนินมากว่าสามชั่วโมงมีชาวบ้านแล้วก็ผู้ร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คนที่เข้ามาร่วมงาน
จนถึงตอนนี้ก็ยังมีชาวบ้านท่าอุทัยเหนือหมู่บ้านท่าอุทัยแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ
เฝ้าสังเกตการณ์พิธีชาปนกิจอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปพูดคุยกับชาวบ้านบอกว่าเรื่องของความเชื่อเรื่องของการสวดศพในวันอังคารที่ชาวบ้านบอกว่ามันเป็นวันแข็งนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคณะสงฆ์ได้ทำพิธีในการแก้เคล็ดไปแล้ว
แล้วก็หากครอบครัวไหนยังคาใจที่วัดมีการทำพิธีสวดมนต์เทศนาธรรมต่างๆเรื่องของการเป็นวันอังคารที่เป็นวันแข็งเนี่ย
ครอบครัวไหนยังคาใจอยู่ก็สามารถที่จะทำพิธีเพิ่มเติมได้นะคะ
เราก็จะเห็นว่าบรรยากาศล่าสุดนั้นยังคงมีชาวบ้านนะคะเฝ้ารอเฝ้าชมสังเกตการ การพิธีศพอยู่นะคะซึ่งในขณะนี้ค่ะ
รอกันเราถามบอกว่าจะอยู่เป็นเพื่อน ญาติญาติของผู้สูญเสียนะคะ
สำหรับคนในหมู่บ้านค่ะเดี๋ยวเราไปดูพิธีเก็บอัฐินะคะ
ของผู้วายชนหลังจากที่ผ่าน การเผาด้วยเตาไฟฟ้า
ไปกว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วเราจะเห็นบรรยากาศนะคะว่า
ญาติก็จะนำเท่าอัฐิมาเรียงเป็นร่างคล้ายมนุษย์เราถ่ายจากไกลๆนะคะ
ก็จะ เห็นทางด้านของพิธีกรรมต่างๆนะคะ แล้วให้พระสงฆ์เนี่ย
โดยพระมหาบุญโฮมเจ้าอาวาสวัดศรีอุทัยพร้อมด้วยคณะสวดอนิจจาตายและสวดอนิจจาเป็น
เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะเป็นพิธีกรรมแล้วก็นำน้ำอบน้ำหอม
หรือว่าน้ำมะพร้าวมาพรมหรือว่าส่งไปที่อัฐิแล้วจึงเก็บเข้าโกรธอัฐินะคะ
ฝากไว้ที่วัดท่านเจ้าอาวาสบอกกับทีมข่าวบอกว่าเอ่อ
เป็นความเชื่อของชาวอีสานค่ะจะต้องเก็บไว้ที่วัดก่อน
เพื่อที่จะรอทำบุญอีกครั้งซึ่งเป็นไปตามความเชื่อของคนอีสานต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ข้อมูลจากท่าน
พระมหาบุญโฮมเจ้าอาวาสวัดศรีอุทัยนะคะที่บอกว่า
ในการ ชาปนกิจในวันนี้จะใช้เวลาประมาณหกชั่วโมง
เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนะคะจะแล้วเสร็จส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการทำบุญอัฐิ
ให้กับผู้เสียชีวิตหนึ่งรายช่วงเช้าประมาณเจ็ดนาฬิกา
ซึ่งท่านก็บอกว่าการทำบุญให้กับผู้สูญเสียการทำบุญให้กับผู้วายชนนั้น
ขึ้นอยู่กับความพร้อมทางจิตใจของครอบครัวเป็นหลักค่ะ

ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะมีพิธีพระชาญเพลิงศพที่วัดทั้งสามแห่งในวันนี้นะครับ
ได้มีการทำพิธีสวดพระพุทธมนต์พิธีรับผ้าบังสุกุลจากสมเด็จพระสังฆราช
และการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันซึ่งเป็นพิธีทางศาสนาในการจัดพิธีการศพในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับ
โดยบริเวณด้านนอกสาราของวัดราชสามัคคีหรือวัดหนองกรุงศรีที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของคุณครูและเด็กสิบเก้าศพ
วันนี้เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของญาติผู้เสียชีวิตและชาวบ้านเป็นจำนวนมากที่มาแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย หลาย
คนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะครับ เพราะเห็นภาพของน้องๆที่อยู่ในวัยกำลังน่ารักต้องมาจากไปก่อนเวลาอันควร นอกจากนี้ยังมีของเล่นที่น้องๆเล่นเป็นประจำถูกนำมาไว้ใกล้ๆกับโลงศพทั้งรถของเล่นรถจักรยานใน
วางไว้ด้วยพร้อมกับเรียกให้ลูกหลานมาทานอาหาร
ก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ ถือว่าเป็นภาพสะเทือนใจของชาวบ้านนะครับ
มาร่วมงานในครั้งนี้หลายคนมาจากต่างจังหวัดก็มีนะครับ
บอกว่าตั้งใจมาร่วมไว้อะไรมาจุดทูปบอกคุณครูและเด็ก
ดวงวิญญาณไปสู่สวงสวรรค์ นอกจากนี้ยังมีโรงทานมาตั้งเป็นจำนวนมาก
เพื่อบริการประชาชนที่มาร่วมงานและมาช่วยงาน
ทุกคนต่างอนุโมทนาบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับทั้งหมดเลยนะครับ
เช่นเดียวกับวัดศรีอุทัยครอบครัวของผู้เสียชีวิต
นำสิ่งของที่ผู้เสียชีวิตชอบและผูกพันมาวางไว้หน้าโรงศพ
มีทั้งของเล่นชนิดต่างเสื้อผ้าชุดนักกีฬา
รวมไปถึงอาหารคาวหวานและกล่องนมขวดนม
เพื่อไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้าย บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ขณะเดียวกันที่วัดเทพมงคลพิชัย มีครอบครัวของผู้เสียชีวิต
รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่มาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันนี้
ซึ่งได้นำตุ๊กตามีรถของเล่นและรถตักดิน
นำมามอบให้กับน้องที่เป็นเด็กชายที่เสียชีวิตสองศพ
มามอบให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
วันนี้มีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานนะครับ
อย่างเช่นหน่วยปฐมพยาบาลกรมสุขภาพจิต
ได้เตรียมยาดมและยาสามัญประจำบ้าน
นำมาให้บริการกับผู้ที่เป็นญาติของผู้เสียชีวิต
และชาวบ้านที่มาร่วมงาน มีเต็นท์โรงครัวพระราชทาน
โรงครัวจิตอาสาของชาวบ้านในพื้นที่
มาคอยให้บริการอาหารน้ำดื่มตลอดทั้งวัน
คุณสุรเนธพันกาลสินสจเขตสองอำเภอนา

ส่วนพิธีพระราชทานเพลิงศพที่วัดแห่งนี้นะครับ
บอกว่าหลังจากเสร็จพิธีพระราชทานเพลิงศพและพิธีชาปนกิจจริงแล้ว
ของเล่นและข้าวของทั้งหมดที่นำมามอบให้กับผู้เสียชีวิต
จะรวบรวมไปทำพิธีเผาต่างหากอีกครั้งหนึ่ง
คือปกตินะครับของเล่นพวกอะไรต่างถ้าปกติ
พี่น้องชาวอีสานของเราในเมื่อ เสียชีวิตไปนะครับ
ปกติก็ใช้เมรุตรงนี้ใช้นะครับในการเผาแล้วก็แยกชิ้นส่วนพวกของเล่นพวกอะไรต่าง
แยกเผาต่างหาก นะครับเรามีที่เผาอยู่ตรงนี้

เจ้าหน้าที่บอกว่าการนำเข้าของเครื่องใช้หรือว่าของเล่นที่มามามอบให้กับผู้ตาย
แล้วก็เผาทิ้งเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าผู้ตายเนี่ยจะได้รับนะฮะ
แล้วก็จะได้นำติดไปด้วยนะครับ ค่ะ